พอพูดถึงอายุ แปดสิบสอง ยังขับรถอยู่
บางคนบอกว่าอายุเยอะแล้วอะ

ไม่ใช่ค่ะต้องบอกเลยนะว่าคุณปู่ท่านเนี้ย
รักรักในอาชีพโชเฟอร์แท็กซี่

แล้วท่านยังแข็งแรงยังหูตาดีอยู่เลยค่ะ
นี่แนะนำทริคด้วยนะต้องลองดูค่ะว่า
ระวังนะไอ้แท็กซี่ที่เจอพวกแบบมิเตอร์เทอร์โบ
ขึ้นเร็วๆขึ้นเร็วๆเนี่ยเขามีวิธีการสังเกตยังไงค่ะ

หลังเลขหนึ่งเห็นไหม อ่ากระพริบเนี่ย ครับผม

เขาจะมีสวิตช์กดเลขมันจะขึ้นจิ๊ดจิ๊ดนึกออกไหม
อ๋อเราไม่เคยสังเกตเลยนะไอ้จุดท้ายเลขราคา
ตั้งแต่นั่งแท็กซี่มาจนปูนนี้แล้วเพิ่งจะรู้เหมือนกัน
มันต้องดูเหรอถ้าเกิดว่านิ่งนี่คือโกงมิเตอร์
มันต้องสังเกตตรงนี้ใช่ไหม
เพราะเราก็ดูแต่จำนวนตัวเลขที่มันขึ้นเนอะ
ใช่นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
แล้วเสียงคนที่แบบบอกทริคนี้นะคะ
เป็นคุณปู่อายุแปดสิบสองปีแล้ว
นี่ก็ถ่ายทอดวิชาแหละจะจับกลง
ไฟหลังตัวเลขนั้นรถวิ่งมันจะกระพริบ
รถจอดตัวจุดนั้นมันจะนิ่ง

แต่ถ้าเกิดว่ามิเตอร์คันไหนที่โกง
เอาตรงเลยปุ่มนั้นมันจะไม่กระพริบนะคะ
คือเขามีภาษาในวงแท็กซี่ด้วยนะเขาเรียกกันว่าการปั่นไมค์

ขึ้นแบบพวดผ้าขึ้นไป ใช่ใช่มันมีมานานแล้วคุณ
แต่เขาจะทำกันแบบอู่แบบเล็กอะไรแบบนี้
อีกอย่างหนึ่งนะเขาบอกว่าที่มิเตอร์จะมีป้ายตะกัว
ยึดกับฝาครอบมิเตอร์จะเป็นตะกัวจากกรมการขนส่ง
คือถ้าเกิดว่าพวกที่โกงจะถอดตรงนั้นออกไง
ถอดเพราะอะไรจะดัดแปลงมิเตอร์ข้างใน
แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยมันก็มีหลายวิธีหลายเทคนิคนั่นแหละค่ะ
กลงในรูปแบบต่างนี่เอาจริงนะนอกจากคอยสังเกตแล้วเนี่ย
ทางกรมการขนส่งทางบกก็ต้องมีการตรวจสอบอยู่ตลอดด้วย
เพิ่มโทษด้วยจะได้ไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะ
ตอนจอดรถมันจะเป็นไงนิ่ง
รถวิ่ง มันจะกระพริบ มันจะกระพริบ

แล้วของมิเตอร์ของคุณลุงเขาจะมีตะกัวอยู่ข้างบนเห็นไหม

เอาไว้เป็นเคล็ดลับในการดูแล้วกันนะคะ มา ค่ะ